เหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมชมพู่มองว่าต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะคะ
ทั้งตัวรถพยาบาลเองแล้วก็ตัวผู้ป่วยด้วย เรื่องนี้ลูกสาวของคนป่วยเขาโวยว่า
พ่อเขาเนี่ยหายใจติดขัดหายใจไม่ค่อยสะดวกโทรเรียกรถฉุกเฉินเพื่อที่จะมารับพ่อไปโรงพยาบาล
แต่ระหว่างทางรถฉุกเฉินแวะดูต้นไม้ แวะซื้อกล้วยทอดลูกสาวโวยลั่นเลยค่ะ

หนูก็ว่าเข้าใจนะว่าพี่เขาขับช้าเพราะอะไรอะอาจจะมีอุปกรณ์การแพทย์ในรถแล้ว
นั้นหนูเข้าใจ แต่พี่แวะดูต้นไม้หน้าปากทาง
อันนั้นเขาไม่เข้าใจอยู่แล้วพี่ แล้วพี่ไปแวะเอาไว้ทอด

เวลารับผู้ป่วยพี่จะต้องพาผู้ป่วยถึงโรงพยาบาล

มันใช่เวลาที่พี่จะแวะกินกล้วยทอดกันหรือเปล่าคะ
ตอนนี้คนไข้ถึงโรงพยาบาล
พี่รับผิดชอบเอาพ่อหนูกลับคืนได้ไหม

คุณตาให้เท่าไหร่ คุณตาบอกว่าแค่แปดเปอร์เซ็นต์ครับ

ตั้งแต่พี่เกิดมาอายุป่านนี้
พี่ไม่เคยกินกล้วยทอดเหรอคะ
โหดุเดือดนะคะ

นี่เป็นคลิปนาทีที่ลูกสาวได้มีการถ่ายคลิปเอาไว้

เนื่องจากว่ารถโรงพยาบาลไปรับคุณพ่อ

ทั้งสองฝ่ายด้วยเข้าใจหัวอกผู้ป่วย
แล้วก็เข้าใจทางด้านของมุมโรงพยาบาล

แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยปรากฏว่า
รถโรงพยาบาลมีการชะลอดูต้นไม้

ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคเกี่ยวกับเส้นเลือด
ในสมองเบาหวานความดันเป็นนิ่ว
คือวันศุกร์ที่ผ่านมา สิบสาม ตุลาคมสักช่วงสายๆได้นะคะ
ประเด็นคือพ่อเนี่ยเกิดแน่นหน้าอกหายใจไม่ค่อยสะดวกแล้วค่ะ
คุณผู้ชมเขาเลยตัดสินใจโทรเรียกรถหวังว่าจะพาพ่อไปส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
แต่ว่าระหว่างทางนั้นมีหลานชายนั่งอยู่ในรถฉุกเฉินไปกับคุณพ่อด้วย
อยู่ก็พูดขึ้นมากับคนในรถเหมือนกับดูต้นไม้หน้าปากซอย
แล้วพูดขึ้นว่าเออต้นไม้สวยดีนะ
แล้วยังมีการซื้อกล้วยทอดก่อนถึงโรงพยาบาลด้วย
ลูกสาวก็เลยไม่เข้าใจว่าโอ้โหเนี่ยนาทีเป็นนาทีตายของคุณพ่อเขาอยู่บนรถ
แล้วนี่คือแวะดูต้นไม้แวะกินกล้วยทอดได้หรือไม่
ทีนี้ทางด้านของลูกสาวนะคะยังบอกอีกด้วยว่าเคราะห์ดีมากเลยนะ
ท้ายที่สุดพ่อเธอปลอดภัย
ถ้าเกิดว่ารถพยาบาลช้ากว่านี้นะคะก็ไม่รู้ว่าจะเกิดข่าวร้ายขึ้นหรือเปล่า
ลูกสาวเลยนำคลิปนี้มาแชร์มาโพสต์ไว้แล้วก็ร้องเรียนผ่านสื่อมวลชน
เพราะว่ามองว่าอยากจะให้หน่วยงานที่ทำงานเกี่ยวกับชีวิตและสุขภาพของคนเนี่ย
ควรปรับปรุงแก้ไขไหมไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำแล้วซ้ำอีกแบบนี้
ขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมตัวลูกสาวเองบอกว่า
ล่าสุดที่ผู้สื่อข่าวคุยด้วย ผู้เจ้าสาวเนี่ยบอกว่า
ตัวคุณพ่อเองนะคะก็บอกว่าอยากให้โรงพยาบาลเนี่ย
เหมือนกับมีการพิจารณาบทลงโทษว่าจะลงโทษแบบไหน
เพราะว่าเหมือนกับก็ไม่ต้องการที่จะให้ใครตกงานหรือไม่อยากจะให้ไล่ตัวคนขับรถออก
ซึ่งทางโรงพยาบาลก็ได้มีการโทรมาขอโทษลูกสาวแล้วก็คุณพ่อก่อนแล้วเบื้องต้น
ส่วนต้นสายปลายเหตุแล้วก็ในเรื่องของข้อสรุป
ว่าจะมีบทลงโทษตักเตือนตำหนิอย่างไร
ยังไงต้องรออีกทีหนึ่งโรงพยาบาลกำลังพิจารณาฟังเพิ่มเติมจากลูกสาวหน่อยค่ะ อ่าน้องน้องพอไปถึงตรงกล้วยทอดเนี่ยเขาได้ชะลอรถและก็จอดแล้วก็น้องบอกว่าเปิดทางประตูประตูสไลด์อะประตูตรงข้างๆรับกล้วยทอดเข้ามา อืมเขาไม่ได้ลงไป
ทอดอะหรือรออยู่แล้วอันนี้หนูไม่รู้เนอะน้องบอกว่ามีคนส่งให้ตรงประตูแต่ในเมื่อพ่อหนูก็ไม่ได้ถึงขั้นเสียชีวิต
หนูก็อยากให้โรงพยาบาลตรวจสอบลูกน้องของโรงพยาบาลเองว่าสมควรจะลงโทษเขาแบบไหน
แต่ใจของหนูก็อย่างที่ให้สัมภาษณ์ว่าหนูไม่ต้องการให้ใครมาตกงาน
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะล่าสุดนะคะทางโรงพยาบาลนครนายกเองก็ได้ออกมาชี้แจงว่าเบื้องต้น
ทางผู้บริหารของโรงพยาบาลนครนายกค่ะได้ทราบภาพรับทราบเรื่องนี้แล้วแล้วก็ได้เห็นคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้แล้วนะคะ
ซึ่งทางโรงพยาบาลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็เหมือนกับไม่สบายใจด้วยกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ทางโรงพยาบาลบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะคะ
ที่มีการปฏิบัติหน้าที่จากเหตุการณ์ครั้งนี้ แล้วก็ที่ผ่านมาโรงพยาบาลเองค่ะ ได้มีการยืนยันว่า
มีการฝึกอบรมทางด้านจริยธรรมวิชาชีพให้กับการบริการอย่างเหมาะสมเข้มงวด
ส่วนบทลงโทษอื่นเนี่ยก็อยู่ระหว่างการพิจารณาต่อไปนะคะ
ขณะนี้ผู้ป่วยเองที่อยู่บนรถฉุกเฉินคันนี้ก็อยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ
อันนี้ก็เป็นการชี้แจงจากทางฝั่งของโรงพยาบาลนครนายกผ่านทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจนะคะ